จีนมีการจัดพิธีรำลึกกับเหยื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สังหารหมู่ในเมืองนานกิงหรือว่าหนานจิงนะคะ
แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าปีนี้ประธานาธิบดีของจีนไม่ได้เข้าร่วมพิธีแต่อย่างใดค่ะ
เจ้าหน้าที่ระดับสูงจากรัฐบาลจีน ทหาร ทหารผ่านศึก และนักเรียนหลายร้อยคน
ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีพร้อมกันในเวลา สิบ นาฬิกาตามเวลาในท้องถิ่น
บริเวณอนุสรสถานนานกิงและที่หลุมฝังศพอีกสิบเจ็ดแห่ง
ขณะที่รถยนต์ที่วิ่งบนท้องถนนก็จอดหยุดนิ่งในเวลาดังกล่าว
และมีการลดทงลงครึ่งเสาเพื่อเป็นการไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิต
จากเหตุสังหารหมู่ในเมืองนานกิงหรือนานจริง
และมีการถ่ายทอดสดพิธีรำลึกไปทั่วประเทศ
จากนั้นตัวแทนทหารได้นำพวงหลีดไปวางไว้ด้านหน้าอนุสรสถาน
ขณะที่วงดนตรีได้บันเลงเพลง
แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าปีนี้นายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีน
ไม่ได้เข้าร่วมในพิธีเหมือนปีที่แล้ว
แต่กลับให้เจ้าหน้าที่คนอื่นทำหน้าที่นำกล่าวในพิธี
ทำให้ความสำคัญของงานดูลดลง
หลังพิธีรำลึกนี้เพิ่งได้รับการยกระดับให้เป็นพิธีแห่งชาติเมื่อปีที่แล้วค่ะ
เหตุการณ์สังหารหมู่เกิดขึ้นช่วงที่นานกิงถูกญี่ปุ่นรุกราน
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพัน
ซึ่งนักประวัติศาสตร์ประเมินว่ามีชาวจีนเสียชีวิตถึงราว สามแสน คน
ในช่วงเวลา หก สัปดาห์ที่นานกิงถูกญี่ปุ่นยึดครอง
นอกจากนี้ยังมีการขืนใจหญิงชาวจีนและสังหารชาวบ้านแบบไม่เลือกหน้า
เหตุการณ์สังหารหมู่ครั้งนี้กลายเป็นประเด็นพิพาททางการเมืองระหว่างจีนกับญี่ปุ่นมาตลอดจนถึงทุกวันนี้
โดยกลุ่มอนุรักษ์นิยมในญี่ปุ่นไม่เคยยอมรับว่ามีการกระทำดังกล่าวจริง
และไม่มีการบันทึกเรื่องราวนี้ในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น
ขณะที่นักประวัติศาสตร์รวมทั้งรัฐบาลญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยสงครามยอมรับว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
และมีการจัดงานรำลึกให้แก่ผู้เสียชีวิตในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีด้วยค่ะ